กันที่คู่จิ้นสุดฮอตกันหน่อยดีกว่า
วงการนี้มีหลายคู่แต่คู่นี้ที่ฉันขอนำเสนอเพราะว่า

เออคุณฟิล์มธนพัฒน์แล้วก็แจมรัชตะนั่นเอง
แล้วตอนนี้หล่อแพ็คคู่จิ้นกันมาแบบนี้
งานรุมทั้งคู่งานหนัก
เมื่อวานนี้ควงแขนกันออกงานคู่งานแรกของปีกระต่ายทอง
แฟนก็มารอเจอทั้งคู่กรี๊ดห้างแตก

แล้วบอกเลยว่ามีข่าวดีมาบอกแฟนด้วย
เห็นว่าจะมีโปรเจคคู่มาเสิร์ฟความฟินให้กับแฟนคลับอีกแน่นอน
แต่ว่าอุบรายละเอียดไว้ก่อนนะรอติดตาม
แต่แน่นอนความฮอตมาพร้อมกับกระแสดราม่า
ล่าสุดเขาบอกโอ้โหคู่นี้ยิ่งฮอตยิ่งขึ้นค่าตัว
ขออัพเลเวลค่าตัวแบบพุ่งปรี๊ดเลย
งานนี้ค่ะหนุ่มฟิล์มรีบเคลียร์เป็นการด่วนบอกว่า
พี่มันไม่ได้ปรี๊ดขนาดนั้น
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับปริมาณงานที่ให้ทำจ้า
ผมว่ามันเป็นมันเป็นตามความเหมาะสมของของงาน
ของสโขปงานมากกว่าครับ มัน
มันไม่ได้เป็นเพราะแบบเป็นงานคู่กันหรืออะไร
แต่ว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับสโขปงาน
มันอาจจะต้องมีมีค่าค่าแรงมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ถ้าแบบสโขปงานมันเยอะขึ้นก็ตามสมควร
ใช้ว่าคำตามสมควรเขามาคุยกันได้
ราคาก็ตามเนื้องานก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น

ค่าตรงค่าตัวอยู่มานานก็ต้องมีการขึ้นกันบ้าง